มาต่อกันที่ดราม่าสุดรันทศเรื่องนี้
สองสามีภรรยาเดินร้องเพลงแลกเงิน
เงินไม่พอข้าวของเสียหาย
ต้องการเดินเท้าสามร้อยกิโลเพื่อจะกลับบ้าน
มีคนไปเจอโอ้ทำไมเรื่องมันเศร้า
ทำไมมันเป็นอะไรกันขนาดนี้ทีเดียว

นะครับโดยสองสามีภรรยาเนี่ยนะฮะ
ทางด้านของสามีคือนายอุทิศสาแก้วอายุสี่สิบแปดปี
ภรรยาคือนางเกษรินสะแก้วอายุสี่สิบสองปี

ตอนไปเจอเนี่ยไปนั่งอยู่ในปั๊มน้ำมัน
ในอำเภอนาวังที่หนองบัวลำพู
หลังจากที่มีกระแสข่าวดราม่าสุดลันทศ
ทำไมชีวิตคนเรามันอะไรลำบากอะไรกันขนาดนี้
ตาบอดก็ว่าแย่แล้วต้องเดินเท้าร้องเพลงแลกเงินกันอีก
หาเงินกลับบ้านแล้วเงินไม่พอทำยังไง
เดินเท้าครับระยะทางกว่าสามร้อยกิโล
จากลบบุรีจะกลับบ้านที่เพชรบูรณ์
แล้วมันมีคนเห็นคนก็โพสต์ไป
ในกระแสโซเชียลสุดท้ายไปเจอเข้า
แล้วมีทางด้านของท่านประหลัดอำเภอหล่มศักดิ์
มีความอนุเคราะห์เลยนำรถไปรับกลับบ้าน
เกิดได้คุณผู้ชมนี่ถึงบ้านเรียบร้อยแต่มันมีดราม่าเกิดขึ้น
จุดเริ่มต้นของดราม่านี้ต้องบอกว่า
สองผัวเมียเนี่ยบอกว่ายี่สิบวันก่อน
คุณผู้ชมคงจะเคยเห็นเนอะสามีตาดีภรรยาตาบอด

จนไปถึงที่จังหวัดอุทัยธานีจักรยานเสีย
มีคนใจบุญพาขึ้นรถไปส่งรถไฟที่อำเภอลำนารายลบบุรี
เพราะอะไรอยากไปหาเพื่อนที่อำเภอลำนาลายอยากไปทำงานกับเพื่อน
แต่พอไปถึงอ้าวเพื่อนไม่อยู่อ้าวโทรศัพท์พังติดต่อเพื่อนไม่ได้
เอาทำยังไงดีก็เลยเดินร้องเพลงแลกเงินเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเป็นเวลาห้าวัน
จนไปถึงอำเภอหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์รวมแล้วเกือบสามร้อยกิโล
ขณะที่อยู่ที่ลมศักดิ์เนี่ยสองผัวเมียคู่นี้ไปอยู่ที่สวนสาธารณะหนองแคอาศัยเป็นที่หลับ
แล้วประชาชนคนที่ไปออกกำลังกายก็สงสารก็ไปถามไปถ่าย
เอายังไงตายายมายังไงเป็นยังไงอะยาย
กันในโลกโซเชียลกันไปมีคนขอเลขบัญชี
ให้คนในโซเชียลช่วยกันบริจาคกันไปมีคนเอาสิ่งของไปให้
เรื่องก็ไปถึงหูทางด้านของนายอำเภอหล่มศักดิ์คุณชาครินอิ่ม อิ่มอิ่มวรปราศ
ก็เลยสั่งการให้ประหลัดอำเภอเอารถไปช่วย
ไปส่งที่อำเภอนาวังที่หนองบัวลำพูที่บ้านเกิดซึ่งห่างกันสักหนึ่งร้อยหกสิบกิโล
ทีนี้ต้องบอกว่าพอไปถึงโอ้โหบ้านมันก็ไม่ค่อยเหลือทรงบ้านเนอะ
มันคล้ายเป็นกระต๊อบนะปลูกในที่ดินของพ่อของนายอุทิศ
ซึ่งก็เป็นที่ของนายกรมสาแก้ว แล้วพอหน่วยงานเขารู้ข่าว นะพอหน่วยงานเขารู้ข่าว
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเอาสิ่งของไปบริจาคขณะเดียวกันก็มีคนใจบุญคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนเคยโพสต์ก่อนหน้านี้ก็โอนเงินเข้าไปจำนวนนึง
สองสามีภรรยาคู่นี้ก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ตั้งใจเลยว่า
เดี๋ยวจะเอาเงินทุนนี้ไปค้าขายจะได้ไม่ต้องไปเร่ร่อนเดินร้องเพลงแลกเงินอีก
ไปฟังเสียงทั้งสองท่านหน่อยครับ

ซึ่งเธอเองไม่ยอมจึงถูกยึดเครื่องเสียงพกพาที่ใช้ประกอบ
การร้องเพลงเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วสามีเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ว่าเรื่องเงียบไปเรื่องนี้โอละพ่อนะคะเมื่อนายสุทัศน์สุขทรัพย์หรือออสอายุห้าสิบปีเล่าบอกว่ารู้จักกับนายอุทิศมานาน
จนเมื่อวันที่สักประมาณสองปีที่แล้วพานายอุทิศ พาเมียตาบอดนายอุทิศเนี่ยพาเมียตาบอดมาขอทำงานด้วย
เขาให้ออกคือออกเงินออกรถมือสองให้นายอุทิศนะคะอ้างว่าจะขับพาเมียไปร้องเพลงตามสถานที่ต่าง
โดยนายอุทิศเนี่ยจะผ่อนเองเดือนละ สี่พัน บาท แต่ผ่านไปสี่เดือน ไม่ส่งเงินเลย ไม่ได้ส่งเงินต่อเลยนะคะ
ทำให้เขาเนี่ยต้องติดตามนำรถมาคืนเต็นท์ซึ่งมีลำโพงของนายอุทิศอยู่ในรถด้วย
เขาก็เก็บไว้ให้ไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลยจนมีตำรวจมาที่บ้านเขาก็ตกใจมาก
เมื่อนายอุทิศให้ข่าวผิดแบบนั้นอยากถามนายอุทิศ ว่าหนี้รถห้าหมื่นเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
ยังไงต่อแล้วเนี่ยเรื่องนี้ เดี๋ยวคงต้องตามกันต่อนะครับ
เพราะว่าก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกันแต่เอาเป็นว่าก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย
ก็ไปทำมาหากินที่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับ